ช่วงนี้มาดูเรื่องของการเมืองกันหน่อยนะครับ
มันมีคั่วที่สามเกิดขึ้น

ก็เลยประกาศนะฮะบอกว่าขอให้คู่ที่สามนั้นเลือกข้างอยู่กับประชาชนครับ

โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊คถึงวันครบรอบ
เหตุการณ์พฤษภา สองพันห้าร้อยสามสิบห้า บอกว่า
มาแล้ว ยี่สิบเจ็ด ปี ยังคงวนเวียนอยู่ที่เดิม
แม้ผลการเลือกตั้งสะท้อนเจตนารมณ์ของประชาชน
ต้องการจะเปลี่ยนแปลงไม่ต้องการเห็นการสืบทอดอำนาจ
แต่ว่าเสียงของประชาชนกลับไม่มีความหมาย

เพื่อไม่ให้เป็นเงื่อนไขต่อรองใดทางการเมือง
โดยตัวเองนั้นขอไม่รับตำแหน่งใดทั้งสิ้น
พร้อมเรียกร้องให้พักการเมืองที่เคยสัญญากับประชาชนมาร่วมกัน
นำพาประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุกกลับคืนมา
ขอเพียงพักขั้วที่สามตัดสินใจเลือกข้างประชาชนอย่างที่เคยพูดไว้ตอนหาเสียงนะครับ
การเลือกประธานวุฒิสภาและรองประธานวุฒิสภาจะดำเนินการเลือก

ที่ห้องประชุมบริษัททีโอทีจำกัดมหาชนถนนแจ้งวัฒนะ
หลังจากเสร็จสิ้นรัฐพิธีแล้ว
ในขณะที่วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม
ก็เป็นการเลือกประธานสภาผู้แทนราชดรและรองประธานสภาผู้แทนราชดรนะครับ